อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะไปดูที่อุดรธานีกันบ้างนะคะ
เป็นเรื่องราวร้องเรียนให้ชาวเน็ตช่วยกันแชร์ค่ะ
ตามหาคนขับรถเก๋งที่ชนแล้วหนีไปชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ
ดังปักแล้วก็บรึ้นไป นะคะ หนีไปเลย
กำลังเลี้ยวซ้ายเข้าซอยแต่ในจังหวะ
เลี้ยวเนี่ยมีรถจักรยานยนต์สองคันที่วิ่งอยู่เลนซ้าย
ไม่สามารถเบรกได้ทันแล้วก็พุ่งเข้าชนรถเก๋งอย่างจัง
ก่อนที่รถเก๋งคันดังกล่าวนะคะจะรีบขับรถหนีไปค่ะ
คลิปนี้โพสต์โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าเสกสรรเพ็งแก่นเท้า
บอกว่าช่วยกันตามทีครับขับรถมารยาทแย่จริง
หน้าหมู่บ้านเคหะอุดร ยูไลค์คลิปเด็ดก็นำคลิปนี้มาแชร์นะคะ
ตอนนี้ยอดวิวกว่า สองแสน ครั้ง ยอดแชร์ สองพัน ครั้งค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะได้สอบถามไปยังนายเสกสรร
เพ็งแก่นเท้าเจ้าของคลิปวิดีโอ
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวานนี้
บริเวณใกล้กับสี่แยกสามพร้าวตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันเป็นรุ่นน้องที่ทำงาน
ได้รับบาดเจ็บทั้งสามคนตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยนะคะ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุก็มีการแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี
พร้อมกับนำหลักฐานให้กับตำรวจแล้วค่ะ
ร้อยตำรวจเอกนิวัฒน์แจงกระโทกนะคะรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี
เปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุคนขับรถเก่งได้ขับรถหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
ก่อนจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยที่อยู่ถัดไปสามร้อยเมตร
ซึ่งเป็นหมู่บ้านการเคหะอุดรธานี
แม้ว่าพลเมืองดีจะขับไล่ติดตามไปแต่ก็ไม่สามารถตามได้ทันนะคะ
เมืองต้นได้นำทะเบียนรถไปตรวจสอบ
พบว่าเจ้าของรถเดิมได้ขายแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์รถคันดังกล่าวไปแล้ว
ซึ่งตำรวจก็จะได้ติดตามตัวมาสอบสวนหาผู้ขับรถขณะเกิดเหตุ
เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
จังหวะเลี้ยวเข้าซอยแบบนี้ต้องระวังนะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเพราะปกติจักรยานยนต์เขาวิ่งเลนซ้ายอยู่แล้ว

นี่สองคันรวดอะ
ใช่ค่ะ แล้วคือเข้าใจว่ามันเกิดอาการตกใจได้แหละคนเรา
แต่ว่าหนีไปเลยแล้วไม่คิดจะมาเลยเนี่ย
จริงเวลาตกใจมันหนีเหรอ?

คือเข้าใจได้ว่าอาจจะบางคนกลัวแต่ว่ายังไงอะ

แต่หนีไปเลยยิ่งไม่ดี

อย่างน้อยอยากให้ลงมาดูนะว่าเขาเจ็บอะไรยังไงแค่ไหน